ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส
ไปดูความพร้อมของทีมเจ้าภาพกันหน่อยในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเตรียมการในการรักษาการปลอดภัยครับ
โดยงานในฝรั่งเศสเจ้าภาพในศึกฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก นะครับ
ออกมาเปิดเผยว่าความปลอดภัยในกรุงปารีสได้ถูกยกระดับเพิ่มขึ้น
เพื่อป้องกันเหตุร้ายก่อนการแข่งขันยูโร สองพันสิบหก ที่จะเปิดฉากในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งทางฝรั่งเศสครับได้มีการนำกำลังทหารจำนวน หนึ่งพันสองร้อย นาย
ซึ่งมากกว่าการแข่งขันฟุตบอลปกติถึง สาม เท่านะครับ
แล้วก็การรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็มีทั้งในพื้นที่สาธารณะระบบขนส่ง
รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญรอบกรุงปารีส
ตลอดทั้งทวนาเมนต์การแข่งขันนี่ก็จะมีการรักษาความปลอดภัยนะครับ
ขณะที่ทั่วประเทศนั้นจะมีการใช้กำลังทหารและตำรวจ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมากกว่า เก้าหมื่น นายครับ
สำหรับศึกยูโรนะครับจะมีไปจนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม
คาดว่าจะมีแฟนบอลมากถึงสองล้านห้าแสนคน
เข้าชมเกมการแข่งขันที่จะจัดขึ้นทั้งหมด สิบ สนามรวม ห้าสิบเอ็ด นัด
ซึ่งทางฝรั่งเศสนั้นยังคงใช้มาตรการภาวะฉุกเฉินต่อไป
นับตั้งแต่เหตุก่อการร้ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับในปีที่แล้วครับ
ส่วนเมืองลียงนะครับหนึ่งในเมืองจัดการแข่งขันยูโรสองพัน
ได้ซ้อมรับสถานการณ์เหตุร้ายก่อนการแข่งขัน
การจำลองสถานการณ์บริเวณแฟนโซนที่มีคนร้ายโจมตี
ด้วยการใช้ระเบิดและตามด้วยอาวุธมือนะครับ
ก่อนที่กองกำลังพิเศษรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
เข้าควบคุมสถานการณ์และนำผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษา
โดยเมืองลียงนะครับจะใช้เป็นสังเวียนการแข่งขันทั้งหมดสี่นัด
ก็คือเกมอิตาลีพบเบลเยี่ยมโปรตูเกตพบฮังการี
และในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและรอบรองชนะเลิศครับ
ไปดูกันที่ความพร้อมความเคลื่อนไหวของทีมที่ร่วม
แข่งขันกันบ้างนะครับทีมชาติโปรตุเกสครับนำมาโดยคริสเตียโนโรนัลโด
ดาวเตะตัวเก่งจากทีมเรอัลมาริดนะครับก็ได้เข้ารับโอวาทจากประธานาธิบดี
มาเซโลเรเบโรเดอซูซ่าที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงลิสบอน
ก่อนเดินทางไปร่วมศึกยูโร สองพันสิบหก สำหรับในยูโรครั้งนี้นะครับ
โปรตูเกตอยู่ในกลุ่ม เอฟ ร่วมกับออสเตรีย ฮังการี และไอซ์แลนด์ครับ
และจะประเดิมสนามในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนด้วยการพบไอซ์แลนด์
ขณะที่ในคืนนี้นะครับจะลงอุ่นเครื่องกับเอสโตเนียเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ